ทีนี้มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานคร
เมื่อวานนี้เป็นเหตุเคลนก่อสร้างโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ
พังถล่มลงมาแล้วปรากฏว่าเคมันไปหล่นใส่อาคารอเนกประสงค์

เหตุการณ์นี้มีน้องนักเรียนได้รับบาดเจ็บสิบคน
ในสิบสาหัสนะคะตอนนี้น้องอาการกระโหลกร้าว
แล้วต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ครั้งแรก
บอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดลักษณะเหตุการณ์คล้ายกัน
ครั้งก่อนไม่ใช่เคลนเป็นวัสดุก่อสร้างที่มันหล่นลงมา
เกิดขึ้นสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วแล้วก็ไปแจ้งทางเขต
แต่ผู้ประกอบการผู้รับเหมาก่อสร้างเจ้าของโครงการ
ก็ไม่มีสำนึกสำเนียกสังวรอะไรเลยที่จะป้องกัน

มีหนำซ้ำความช่วยของฝ่ายโยธาเขตบางรักษ์
พูดว่าไงทราบไหมคะบอกว่าไอ้เศษวัสดุก่อสร้างที่มันตกหล่นลงมา
มันเป็นความเสียหายทางแพ่งบริษัทที่เขารับเหมาก่อสร้างเขารับผิดชอบอยู่แล้ว
ถ้าไม่เสียชีวิตก็คงไม่เป็นไรแล้วนี่ไงสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์แบบ
ความช่วยของคุณไงล่าสุดผู้ว่ากรุงเทพมหานครสั่งย้ายหัวหน้าฝ่ายโยธากรุงเทพมหานคร
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่เอาล่ะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศของเมื่อวานกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเครนก่อสร้างหักนะคะทำให้เศษวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันร่วงลงมา
ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์ในโรงแรมเอ่อโรงเรียนอสสัมชัญคอนแวนต์ก็มีทั้งแผ่นเหล็กนั่งร้าน
แล้วก็เศษหลังคาอลูมิเนียมโคมไฟกระจายเกลื่อนพื้นเลยค่ะ
มีน้องนักเรียนตอนนั้นเรียนวิชาภาระศึกษาได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นสิบราย
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามอาจารย์ที่สอนวิชาภาระศึกษา
คุณสุริยาแจ่มจำรัฐเล่าบอกว่าช่วงสักประมาณสิบโมงที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้
น้องนักเรียนชั้นมสามกำลังเรียนวิชาภาระอยู่ในโรงยิม
ซึ่งก่อนที่จะปล่อยน้องออกมาพักสักประมาณสิบนาที
ปรากฏว่าเสียงดังปั้งบนหลังคาโรงยิมค่ะ
จากนั้นมีแผ่นโครงสร้างเหล็กหลังคาเศษวัสดุก่อสร้างก็ตกลงมา
นักเรียนเนี่ยตอนนั้นก็พากันแตกกระเจิงวิ่งหนีกระจัดกระจายนะคะ
แต่มีน้องนักเรียนหญิงชั้นมสามหนึ่งคน
น้องหนีไม่ทันถูกเศษวัสดุทับ
แล้วก็โดยเฉพาะที่บริเวณศีรษะล่าสุดอาการน้องคือกระโหลกร้าวนะคะ
ฟังเสียงคุณครูสอนพละก็คือคุณสุริยากันหน่อยค่ะ
ขณะกำลังสรุปงานอยู่ก็มีเสียงดังมาก
เหมือนระเบิดปุ้งออกมาหนึ่งครั้ง
เด็กของผมก็ยังไม่ได้ลุกวิ่งประการใดนะครับ

พอปุ้งเสร็จเด็กก็เงยหน้าขึ้นไป
เขาคงจะเห็นว่ามีอะไรล่วงลงมาก็ลุกวิ่ง
พอผมเห็นเด็กลุกวิ่งผมก็เลยใช้มือสองมือเนี่ยต้อนเด็ก
ให้เข้าไปที่บริเวณใต้อาคาร

หันมาดูว่ายังมีเด็กอยู่ไหม
ก็พบว่ามีเด็กถูกแผ่นเหล็กทับอยู่หนึ่งคน
แน่นอนนะฮะเหตุการณ์มันเกิดในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ก็ต้องนี่แหละครับไปถามเขาสิพ่อเมืองกรุงเทพ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองมาเลยครับ

ก็ลงหน้าตาคิ้วขมวดเครียดมาเลย

ต้องการจะยกแผ่นเหล็กนั่งร้านขึ้นไปบนชั้น
อันนี้ท่านบอกนะเล่าให้ฟัง
คาดการณ์ว่าเครนน่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว
ก็เลยหักลงมาคือสลิงมันไม่ได้ขาดนะแต่เครนมันหักเลยอะนะฮะทำให้แผ่นเหล็กที่ยกขึ้นไปเนี่ยหล่นลงมาใส่หลังคา นะฮะของเจ้าหน้าที่แล้วก็โรง
สัมชัญคอนแวนต์และก็หลังคาของโรงยิมซึ่งตอนนั้นเนี่ยนักเรียนกำลังนั่งเข้าแถวเพื่อเรียนพละกันอยู่
สำหรับอาคารเครนหักเนี่ย
เดิมเป็นคอนโดมิเนียมสูงสักสิบเจ็ดชั้น

เจ้าของอาคารได้ไปขออนุญาตสำนักการโยธากรุงเทพมหานครปรับปรุงอาคาร
ต่อมาเพราะว่ามีการต่อเติมแบบไม่ถูกต้องตามที่ขออนุญาตก็มีการดัดแปลงต่อเติมเป็นโรงแรม
แล้วก็มีการออกคำสั่งระงับการก่อสร้างไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนด้วยนะ
คือจากเดิมเป็นคอนโดมิเนียมแล้วจะดัดแปลง ต่อเติมเป็นโรงแรม เป็นโรงแรม ถูกต้อง
ใบขออนุญาตก็ขอไม่ถูกต้อง อ่านะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะ
ยังพบว่ามีการฝ่าฝืนแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้น
และระหว่างที่ผู้ว่าให้สัมภาษณ์สื่อมีผู้หญิงคนนี้เป็นกรรมการสิทธิ์เก่า
อัสสัมชันคอนแวนคือนางสิมรินดาจงอุดมฤทธิ์ นะฮะ
จงอุดมเริกนะฮะได้ร้องเรียนเข้าไปถามผู้ว่าเลย
เอายังไงท่านจะเด็ดขาดได้หรือยังที่นี่มีแต่ผู้หญิงท่านจะทำยังไง
ท่านก็ตอบเลยนะเดี๋ยวผมจะเด็ดขาดเลยเนื่องจากที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้
มันเป็นการเกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นครั้งที่ห้าแล้ว
ทุกคนตื่นตกใจทั้งครูและนักเรียนนะฮะ
แล้วไปฟังคำตอบของท่านผู้ว่าว่าท่านจะตอบยังไง
ผมยอมรับอยู่แล้วไงผมก็พูดเนี่ยถามเลยทุกช่องไง
ถ้าตะปูตอกได้ยินเสียงตะปูแม้แต่ต้นเดียวผมเอาเรื่องทั้งเขตเลย
เดี๋ยวแก้ไขให้อยู่แล้ว ท่านท่านรับปากว่าจะไม่ จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก นี่ไง ก็บอกแล้ว ไม่ต้องเหตุการณ์อย่างนี้
แค่ตอกตะปูอันเดียวผมย้ายหมดทั้งเขตเลยเอางี้ นะ เนี่ย ขอบคุณ มากค่ะ
สื่อได้ยินทุกคน ผมพูดไปแล้วนะ เข้าใจ ผมถ้าเป็นลูกหลานผม แล้วมีแต่เด็กผู้หญิงทั้งนั้น ไม่ไหวอะค่ะ
ก็ไม่สบายใจ เหมือนกันหมดทุกคนน่ะ โอ้โหเต็มที่ต้องควร ฝากท่านด้วยนะคะ
เป็นความเดือดร้อนของสังคม ผม ผมสั่งกันแล้วว่าดำเนินคดีทุกข้อหาทั้งหมดเลย
เรียกท่านผู้กลับเรียกรองผู้การมาคุยมาแล้วมันไม่ได้หรอก

ว่าจะปลอดภัยแต่ก็มีคนถามกลับไปว่าท่าน
โอเคท่านบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดตอกตะปูแม้แต่อันเดียว
เล่นงานทั้งเขตแต่ที่ผ่านมาเขาสร้างไปสิบเจ็ดชั้นยี่สิบชั้นแล้ว
ทำไมท่านถึงไม่เห็นไม่ได้ยินทำไมถึงไม่ยอมเล่นงานตั้งแต่

แล้วคือมีอ้างบอกว่าก่อนหน้านี้มีการออกคำสั่งระงับการก่อสร้างแล้วใช่ไหม
และยังคงมีการฝ่าฝืนคำถามต่อคือฝ่าฝืนคุณเห็นอยู่ตามตาว่า
มีการก่อสร้างขึ้นไปถึงสิบเจ็ดชั้นแล้วคุณไม่เห็นเหรอ
คนในพื้นที่เขตคุณไม่เห็นเหรอสั่งย้ายหัวหน้าโยธา
แล้วทำไมผอเขตบางรักษ์ทำไมไม่โดนด้วย
ต้องชี้แจงด้วยนะแล้วก็ต้องมีคนถามว่า

ท่านก็ยอมรับว่าเออก็ผิดเองแหละที่ไม่ได้ตรวจตราอย่างทั่วถึง
แต่วันนี้มาแล้วไงมาแล้วโอเคนะ

สื่อทุกช่องเป็นพยานท่านขอให้เราช่วยเป็นพยานให้แล้ว
เราจะทำหน้าที่พยานให้ได้ดีที่สุด
คุณคะข่าวเช้าไทยรัฐเราจะเป็นพยานให้ค่ะ

อย่างที่คุณโรสลินบอกนะคะว่าผู้ว่ากรทมเนี่ย
มีคำสั่งย้ายหัวหน้าฝ่ายโยธาเขตบางรักออกจากพื้นที่
ไปประจำที่สำนักการจราจรและขนส่งแล้วนะคะ
สำหรับการปล่อยประให้มีการลักลอบก่อสร้างผิดกฎหมาย
ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องนักเรียนหญิงนะคะทั้งสิบคนเนี่ย
ล่าสุดหมออนุญาตให้กลับบ้านได้เก้าคน
แต่อย่างที่บอกน้องอีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ได้รับบาดเจ็บที่แผลฉีกขาดหน้าผากกกหู

อย่างที่บอกนะคะต้องเฝ้าระวังอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนี้
แล้วก็ต้องดูว่าจะมีเลือดออกในสมองหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของคดีความเราก็ตามกันให้นะคะไป
สอบถามพันธ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจราชภูมิกับสนบางรัก
บอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนเร่งติดตามตัวคนขับเครน
ซึ่งเป็นคนไทยตอนนี้หลบหนีไปแล้วนะคะ
ติดตามตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
ว่าเกิดอะไรกันแน่แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาคือ
กระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย
ตำรวจบอกว่าหากไม่พบตัวแน่นอนนะคะว่าขั้นตอนต่อไป
ก็จะมีการออกหมายจับสำหรับคนขับเครน
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับทางบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง
และวิศวกรที่ไปควบคุมการก่อสร้าง
ตอนนี้อยู่ระหว่างให้พนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำอยู่
เบื้องต้นได้มีการนำนายพัทรเกียรติ สนทิเดชกุล
วิศวกรคุมงานมาสอบปากคำ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
สำหรับใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าสาเหตุดังกล่าวเกิดจาก
คนงานที่ไปขับเครนยกแผ่นเหล็กนั่งร้านกว่าสามสิบแผ่น
ซึ่งแขนเครนมันรับน้ำหนักไม่ไหวไง
ก็คือยกเกินขนาด
พอไม่ไหวเสร็จปุ๊บแขนเครนมันก็หักงอลงมา
ส่วนแผ่นเหล็กเนี่ยมันก็ร่วงใส่หลังคาอเนกประสงค์

นี่แหละประมาทจริงนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนี้เนี่ย
ก็หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะ

นะฮะเพราะว่ามันก็มีการก่อสร้างอยู่ทั่วกรุงเทพตอนนี้

อยากจะให้มันจริงจังมากขึ้น